สวัสดีค่ะตรวจสอบสภาพอากาศช่วงเย็นในรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันชิสาอธิบุญญาโชคนะคะ
วันนี้ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ เป็นวันสุดท้ายที่กรมอุตุนิยมวิทยาประกาศเตือนเรื่องคลื่นลมแรงบริเวณอ่าวไทยนะคะ
เพราะฉะนั้นหลังจากนี้ไปสภาพอากาศก็จะปรับเปลี่ยนแปลเปลี่ยนไปอีกครั้งค่ะ
แต่ก่อนอื่นนะคะเราตรวจสอบข้อมูลจากภาพถ่ายดาวเทียมแผนที่อากาศของกรมอุตุนิยมวิทยากันก่อนนะคะ
ในระยะนี้นะคะจะสังเกตว่าอากาศนั้นแปรปรวนมีทั้งลมมีทั้งเมฆแล้วก็มีทั้งฝนตกกระจายกันไปแต่ละภูมิภาคของประเทศไทย
แต่ว่าระยะนี้วันนี้นะคะ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ยังคงมีลมตะวันออกที่พัดปกคลุมบริเวณอ่าวไทยโดยเฉพาะอ่าวไทยตอนล่างนับตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีลงไปมีคลื่นสูง สองถึงสี่ เมตรนะคะ
ส่วนจังหวัดสุราชธานีขึ้นไปนั้นนะคะจะมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตรยังคงต้องงดเดินเรือไปก่อนนะคะ
แต่ว่าพรุ่งนี้สถานการณ์คลื่นลมบริเวณอ่าวไทยนั้นจะดีขึ้นเนื่องจากว่ามวลอากาศเย็นที่แผ่ลงมาปกคลุมทางประเทศจีนนี่นะคะมันอ่อนกำลังลงก็ส่งผลต่อลมตะวันออกที่พัดมาปกคลุมอ่าวไทยก็อ่อนกำลังลงด้วยเช่นเดียวกัน
เพราะฉะนั้นไม่ใช่แค่คลื่นลมที่ลดลงฝนที่ลดลงเท่านั้นตอนบนของประเทศรวมถึงภาคกลางและภาคตะวันออกในระยะถัดไปนับจากนี้นะคะอุณหภูมิก็จะเพิ่มสูงขึ้นลมจะพัดแรงขึ้นนะคะ
เพราะฉะนั้นตรวจสอบกันหน่อยนะคะคาดการณ์ตลอดทั้งสัปดาห์ค่ะนับตั้งแต่วันนี้ถึงยี่สิบเก้ากุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบสามภาคเหนือภาคอีสานจะมีอากาศเย็นมีหมอกในตอนเช้าอุณหภูมิโดยเฉลี่ยจะเพิ่มสูงขึ้น หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียสแต่ว่ายอดดอยยอดภูยังคงหนาวถึงหนาวจัดอยู่ในบางพื้นที่นะคะ
สิ่งที่ต้องระวังต่อมาก็คือเรื่องของอากาศร้อนโดยเฉพาะภาคกลางและภาคตะวันออกจะได้รับผลกระทบจะรู้สึกได้มากหน่อยนะคะ
รวมไปถึงเรื่องของฝุ่นหมอกควันพิษก็จะกลับมาเห็นได้ชัดในช่วงนี้ด้วย
ขณะที่ภาคใต้ทั้งฝั่งอ่าวไทยและฝั่งอันดามันนั้นฝนก็ลดลงคลื่นในทะเลก็น้อยลงด้วยนะคะก็จะสงบมากขึ้น
ส่วนภาคกลางอย่างกรุงเทพมหานครและปริมณฑลระยะนี้มีหมอกในตอนเช้าระวังอีกครั้งเรื่องของฝุ่นหมอกควันพิษ
เนื่องจากว่ากรุงเทพมหานครก็มีอุตสาหกรรมมีการขับรถขับราที่สร้างฝุ่นควันพิษเยอะมากขึ้นอย่างไรก็แล้วแต่ไม่ว่าสภาพอากาศจะเปลี่ยนไปอย่างไรดูแลรักษาสุขภาพให้ดีนะคะวันนี้ลากันก่อนสวัสดีค่ะ